ยังอยู่ที่เรื่องของยาเสพติดนะคะยาเสพติดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่เคยให้คุณกับใครนะคะมีแต่โทษเท่านั้นนะคะมากน้อยแตกต่างกันไป
แล้วแต่เคสค่ะลูกชายวัยสามสิบห้าปีเป็นธาตุยาเสพติดนับสิบปีแล้วนะคะ
ทำร้ายร่างกายแม่แม่คือตกนรกทั้งเป็นมาตลอดระยะกว่าสิบปีที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะเตะแม่ฟันบนเนี่ยร่วงทั้งแผงเลยนะคะ
คุณกล้องวงจรปิดจับภาพได้กระดูกซี่โครงหักนะคุณดูนะ
สิ่งที่มันทำกับแม่บังเกิดกล้าวอะเออเอาดูสิดูพฤติกรรมของมันค่ะ
คุณผู้ชมลูกชายเนี่ยเดินปลีเข้าไปกระชากตัวแม่
เหมือนบังคับให้แม่เนี่ยมาพูดคุยอะไรด้วยเนี่ยจังหวะนี้เห็นไหมคะ
นั่นคุณเห็นไหมอ่ะที่เองทำอยู่ในแม่เองนั้นน่ะ
อุ้มท้องมาเก้าปีไม่ได้สำนึกสำเนียกอะไรเลยค่ะ
เก้าเดือนนะคะโทษทีเออแล้วดูซะแล้วเนี่ยลูกชายอะค่ะ
แน่นิ่งไปสักครู่หนึ่งพยายามที่จะลุกขึ้นนั่ง
เดินหนีไป ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรค่ะเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนำมาโพสต์พร้อมกับข้อความระบุบอกว่า
คุณยายมาขอความช่วยเหลือหลังถูกลูกชายวัยสามสิบห้าปี
ติดยาทำร้ายร่างกายนานนับสิบปี
พฤติกรรมหนักข้อขึ้นเรื่อย
ล่าสุดเตะแม่บังเกิดกล้าวจนฟันบนร่วงทั้งแผง
ซี่โครงหักหัวแตกเย็บเจ็ดเข็มปากแตกเย็บห้าเข็ม
ส่วนลูกชายพอเตะแม่เสร็จน้ำใจแล้วมันหนีไปเลยค่ะ
มาอยู่ย่านดินแดงกรุงเทพอุตายแล้วมาใกล้เราด้วย
ขนาดแม่มันยังทำถ้าเกิดหลุดออกมาแล้วมาเจอคนอื่นมันจะทำไหมเนี่ยนะฮะ
ต่อมามีรายงานข่าวบอกว่าลูกชายที่อยู่ในคลิปที่ทำร้ายแม่
คุณรู้ไหมดีกรีเป็นถึงนักกีฬาทีมชาติไทย

พอเสพยาเสพติดและพฤติกรรมไม่ต่างกันหรอกนะ
หลอนไงมีพฤติกรรมคือพอเสพยาเสร็จแล้วก้าวร้าวค่ะ
ชอบใช้ความรุนแรงโดยเฉพาะกับคนที่เป็นแม่
หลังจากที่เรื่องนี้นะคะถูกเผยแพร่ออกไป
ชาวเน็ตส่วนใหญ่บอกว่าอยากให้พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงพัฒน์เนี่ยนะคะ
ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือแม่ที่ถูกลูกทำร้ายโดยเร็วที่สุด
แล้วก็ตำรวจเองก็ต้องมีการจับกลุ่มตัวลูก
ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะอย่าปล่อยให้ลอยนวลค่ะ